ส่วนเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะที่ทางสำนักพระราชวังเอง
ก็ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาตินี่แหละ
เข้าไปเยี่ยมชมวัดพระแก้วได้ตามปกติ
มาดูเรื่องของการจัดระเบียบกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เมื่อวานนี้ทางตำรวจเองเนี่ยก็ได้ดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้าชมวัดพระแก้วได้เรียบร้อยเป็นอย่างดีค่ะ
ส่วนทางด้านของการจัดรถรับส่งจากจุดจอดรถนะคะ
ก็มีการจัดรถเอาไว้ที่บริเวณจอดรถรับส่ง
เพื่อที่จะมาส่งนักท่องเที่ยวหน้าพระบรมมหาราชวังลดปัญหาการจราจรด้วย
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กล่าวหลังจากลงพื้นที่ที่ท้องสนามหลวง
เพื่อตรวจสอบและให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติงาน
ดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ว่า
หลังมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาท้องสนามหลวงเป็นจำนวนมาก
โดยสถานการณ์ในภาพรวมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ตำรวจเองก็ดูแลได้อย่างทั่วถึง
นอกจากนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างพิจารณาจัดรถรับส่งจากแยกผ่านพิภพลีลา
มายังบริเวณพระบรมมหาราชวัง
เพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชน
รวมถึงป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาจราจรด้วย
เพราะบริเวณนั้นห้ามนำรถยนต์ส่วนบุคคลเข้ามาในพื้นที่ค่ะ
พร้อมกันนี้ยังประชาสัมพันธ์และแจกเอกสารชี้แจง
กรณีขอความร่วมมือในการแต่งกายให้สุภาพ
รัดกลุ่มไม่พกทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก
หรือว่าไม่พกของมีค่าติดตัวมาด้วยนะคะ
ซึ่งตำรวจก็เตรียมที่จะนำรูปผู้ต้องสงสัย
หรือผู้ที่เข้าข่ายกระทำความผิด
เอามาติดเอาไว้ที่บริเวณจุดคัดกรองทุกจุด
และขอให้ประชาชนทุกคนทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
เพื่อความปลอดภัยด้วย ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับก็มาที่นี่นะครับก็มาด้วยความจงรักภักดีนะครับอยากจะมา
พระบรมศพนะครับก็ขอให้ปฏิบัติตามที่เจ้าที่ทุกภาคส่วนเนี่ยแนะนำไปนะครับ ส่วนการดูแลเป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจอยู่แล้วนะครับ

การรักษาความปลอดภัยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ยังคงตรวจตราบุคคลเข้าออกท้องสนามหลวง บริเวณจุดคัดกรองทั้ง เก้า จุดอย่างเข้มงวด ทั้งผ่านการตรวจกระเป๋าอาวุธ เพื่อที่จะเฝ้าระวังความปลอดภัย และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ระมัดระวังดูแลทรัพย์สินและของมีค่าต่างๆ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพด้วยค่ะ